เพลงพวกศิลปินดาราต่างนะคะก็เริ่มกลับมามีงานอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
เพราะว่างานเริ่มกลับมาแล้วงานจ้างกลับมาแล้วยินดีด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐนิดนึงค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาพี่หนึ่งบอกว่าไม่ต่างจากคนอื่นหรอกนะที่ไม่มีงานเหมือนกันค่ะ
ตัวเองค่ะยังมาติดโควิดอีกด้วยนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยรู้สึกกังวลมากเลย
เพราะว่าหลังจากที่หายป่วยแล้วเนี่ยนะก็ไปทำงานวันแรกร้องเพลงออกมา
เฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมว่ะเออนะคะไม่สามารถร้องเสียงสูงได้เหมือนเดิม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งน้อยแล้วก็กังวลมากเลยนะคะกลัวกลับมาร้องเพลงไม่ได้
เพราะว่ามันคืออาชีพของของเราอะพี่แจ๊ค แต่ว่าตอนนี้ค่ะหายกลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ
แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะก็ทำตัวเองเนี่ยได้มีเวลาคิดค่ะเรื่องงานเพลงมากขึ้น
เห็นว่างทำงานเพลงขนาดนี้นักข่าวเราก็เลยขอถามต่อเลยว่าเอ๊ะว่างงานเพลงในช่วงโควิดแบบนี้
ทำให้มีเวลาปั๊มทายาทด้วยหรือเปล่าเออแหมนักข่าวเราก็เข้าเรื่องเลยนะคะ
พี่หนึ่งค่ะบอกว่ายังเลยจ้ายังไม่มีเวลาปั๊มทายาทเลยแต่ว่าก็มีคุยคุยกับภรรยาไว้นะคะ
ว่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้าแล้วกันนะเพราะว่าปีนี้อยากให้เวลากับเรื่องงานก่อนค่ะไปฟังเสียงค่ะ
เรา plan แบบหลวมๆไว้ไงพอถึงพอถึงเวลาจริงแล้วก็เอ้ายังสองปีแล้วเหรอ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงฮะ
ต้นไปครับ อืม

เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะคะปีหน้าละกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็รอลุ้นเบบีกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ